ก็ต้องมีจุดขายเพื่อที่จะเรียกเรียกลูกค้า ครับ

เขามีวิธีการเรียกลูกค้าแบบ

อันนี้ไม่ใช่แมวกวัก
เหมือนแมวที่ญี่ปุ่นไงแมวกวากเขาก็ชอบเอาไปตั้งหน้าร้าน

นางกวักแต่ไม่ใช่รูปปั้นนางกวักตัวจริงเลย
เป็นคลิปที่มาจากการแข่งขันส้มตำนะคะเขาบอกว่าน่ารักมาก
เป็นลีลาที่นอกจากคนตำจะลีลาสุดแล้ว
ลีลาของการประกอบการแข่งขันก็ยังสุดอีกด้วยนะคะ
คือคนตำก็ตำไปคนกวักก็กวักไปคนเด้งก็เด้งไป
นิ่งมากสำหรับนางกวักทั้งสองคน
เป็นการเรียกลูกค้าให้เข้ามาในร้าน
แล้วก็เรียกคะแนนจากกรรมการด้วยนะคะ
เข้ากับจังหวะมันและทีเด็ดไม่แพ้กัน
นี่แหละค่ะกุมารทองกวักแบบ
ย